ขึ้นไหม ขึ้นขึ้นไหมขึ้น ไหวไหวไหมคุณ โอ้ย

ตอนนี้เนี่ยรถเจอปัญหาแบบนี้หลายพื้นที่

นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับดินเดินต่างๆเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีลักษณะฝนเนี่ยไม่ตก
พอฝนไม่ตกเนี่ยกลายเป็นว่าพอเจอฝนตกแบบนี้เนี่ย
ดินที่ไม่มีฝนอยู่แต่เดิมเป็นดินที่ร่วน
พอเจอฝนมาก็กลายเป็นลักษณะเป็นดินโครนเป็นอะไรแบบนี้

แถวบุรีรำแถวอะไรอย่างนี้ที่บ่นกันมา

เพราะว่ากระแสลมมีการเปลี่ยนทิศทาง

นะครับแต่จะเปลี่ยนจริงช่วงเดือนหน้านะครับ
ดังนั้นจุดบางจุดที่มีฝนตกหนักอยู่
ช่วงนี้ฝนก็จะค่อยหมดไป

ดูดฝนไปหลังจากนี้จะเป็นยังไง

จุดไหนที่จะต้องระวังฝนในช่วงนี้

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาตรวจสอบกันก่อนนะครับ

เป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนมาจากฝั่งลาว

ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็จุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้
จะสังเกตว่ามีแนวภูเขากั้นไว้อยู่

แล้วก็กลายเป็นฝนตกลงมาในพื้นที่

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยภาพเต็มว่ามีจุดไหนบ้าง

จากการตรวจสอบจุดที่สำคัญ
ที่ตอนนี้ใครจะออกจากบ้านเนี่ยนะครับ

จังหวัดแรกเลยนะครับก็คือบริเวณจังหวัด

แพร่ตากอุตรดิษฐ์พิสุนุโลก

พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกอยู่
มาดูกันหน่อยนะครับว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดฝน

นี่คือสถานการณ์ฝนเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมสังเกตเขียวดีนะครับ

สังเกตว่ามีการเคลื่อนพลของกลุ่มฝน

จากปีกตะวันออกไปยังปีกตะวันตกไป

ซึ่งตอนนี้มีการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกนะครับ

ดังรูปที่เห็นอยู่ตรงนี้จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ย
กระแสลมจากปกติจะพุ่งเข้า

ทำให้ความชื้นที่เข้ามาเติมเต็ม
บริเวณพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้เจอฝนตกเยอะ

ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคใต้

ฝนจึงลดลงในระยะนี้นะครับ
ที่สำคัญครับ เมื่อมีกระแสลมฝั่งนี้มาเนี่ยนะครับ

มาจากบริเวณฝั่งอันดามัน

ว่าจะไม่รุนแรงมากนักนะครับ
แต่ว่าจะสังเกตว่ามีการชนกันของกระแสลม

คือเมฆที่สามารถทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าได้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีจุดไหนบ้าง
สีแดงครับจะสังเกตว่าปกคลุมหนาแน่นนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

ระวังหน่อยนะครับเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
ใครจะเดินทางในบริเวณดังกล่าวก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
นี่คือลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน

สังเกตว่าคลื่นค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
แต่ว่าหลังจากนี้คลื่นจะค่อยถูกกระแสลมเนี่ยนะครับ
ดูดไปในบริเวณพื้นที่ฝั่งอินเดีย
ก็จะทำให้คลื่นหลังจากช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นต้นไป
คลื่นก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ

หมายความว่าพายุลูกนี้ขึ้นไปอินเดียแล้วนะครับ
ก็จะทำให้ฝนกลับมาตกในพื้นที่ที่อยู่ฝั่งอันดามันรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับ
ที่มีโอกาสตกในวันนี้ทั้งหมดนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวที่เห็นเป็นจุดสีฟ้าก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ

บางจุดฝนลดบางจุดฝนเพิ่ม
ในวันนี้โดยเฉพาะจุดที่ไม่เคยมีฝนตกมาบนกันหลายครั้ง

ภาคอีสานหลักๆวันนี้ก็ต้องระวังกันด้วย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มารอแล้วครับ ครับมาช่วย

โคไปแล้ว อ้าว เอาตามตาม